ที่เรื่องราวกระทบกระทั่งกันระหว่างลูกบ้านกับครอบครัวของผู้ใหญ่บ้าน
ปัญหามันเล็กน้อยปัญหาเรื่องของไฟดับ
แต่ไม่พอใจในการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่บ้าน

สุดท้ายไปเจอหน้ากันก็มีการลงมือทำร้ายร่างกายกันครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในคลิปนี้จะมีลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชาย
เนี่ยอุ้ยกระโดดถีบคุณป้าอายุห้าสิบสองแล้วอะครับ
กำลังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่อะนะฮะล้มลงไปเลยครับ
แล้วก็ยังตามไปต่อยไปกระทืบคุณป้าเขาอีกแม้คุณป้าจะพยายามต่อสู้ก็ตาม
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ยอมแล้วก็เนี่ยทำร้ายกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราชนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกันกับผู้ถูกทำร้ายคือนางสุนิสาอายุห้าสิบสองคุณป้าในคลิปนี้
แล้วก็ลูกสาวคือนางสาวอิงฟ้าอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ
โดยลูกสาวบอกว่าลูกผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับเธอมานานตั้งแต่เด็กแล้วครับ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยแม่เนี่ยไปซื้อของที่ร้านขายของชำแล้วก็ไปเจอกับผู้ก่อเหตุพอดี
แล้วคุณแม่ก็เอ่ยปากถามไปว่ามีอะไรกับลูกสาวฉัน
แต่กลับถูกฝ่ายลูกของผู้ใหญ่บ้านต่อว่า
ด้วยคำที่หยาบคายแล้วก็ทำร้ายร่างกายตามที่เห็นในคลิป
โดนทำร้ายก็คือว่าเขามีปัญหากับหนูเอง คุณแม่ไม่ได้ทราบ เขาคือลูกชายของผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก็คือทะเลาะกันทาง เฟซบุ๊ก เรื่องการโพสต์ ก็คือหนูเข้าไปคอมเมนต์แล้วเขาตอนคือตอนตอนตอนนั้นอะตัวเจ้าตัวไม่ได้อยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ เขาคือ มีปัญหาอะไรกับเรา
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคือเหมือนกับว่าพอเขากลับมาเขาก็จ้องที่จะเล่นงานอยู่ก่อนแต่คือ
หนูก็ไม่ได้อยู่ที่สุราธานีเหมือนกันหนูต้องไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะก็คือ
จะกลับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็คือล่าสุดก็คือแม่ไป
เจอกันที่ร้านขายของชำแล้วก็เหตุการณ์มันก็เป็นดังในคลิป
เลยค่ะ ไปถึงก็เจอเขาเขากำลังใส่น้ำมันรถอยู่ พี่ก็เห็นก็ถามว่า มอสมอสมีปัญ
หาอะไรกับพี่น้ำถึงได้ด่ากันในเฟสพี่ก็พูดกับเขาดีดีเขาบอกว่ามึงอะ
พูดกันแบบนั้นเขาก็บอก มึงจะเอายังไงกับกูก็กระโดดถีบพี่เลยโดยที่ว่าพี่ไม่ทัน
ระวังตัวแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเด็กรุ่นนั้นจะมาทำ
เพราะพี่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยน้องอยู่ถ้าให้เข้ามาขอโทษอะไรนี่
หน้าผู้ใหญ่ทำเขาน่าจะน่าจะมาตั้งแต่วันแรกที่โดนแล้วน้อง
เพราะว่าเรามันอายุมันต่างกันกับลูกเขาอะ คือพ่อแม่ถ้าเป็น ผู้นำจริงๆอะเขาเขาต้องมาตรงนี้ก่อน

อืมนะฮะเอาไปฟังความอีกมุมบ้าง
ไปดูผู้ใหญ่บ้านนี่แหละพ่อของคนก่อเหตุ

ก็นำหลักฐานการแชทคุยกันในกลุ่มของหมู่บ้าน
ให้กับทีมข่าวดูอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ก็บอกว่าชี้แจงเรื่องนี้จริงแล้วมันเรื่องเล็กน้อย
มันเกิดจากสาเหตุคือไฟในหมู่บ้านมันดับ
เนื่องจากว่ามีกิ่งไผ่ไปถูกสายไฟ
ทำให้มีการช็อตแล้วก็ฟิลขาดก็แจ้งลูกบ้านไปแบบนั้น
แต่ว่าคู่กรณีคือคุณป้าคุณสุนิสาเนี่ยนะน่าจะไม่เข้าใจถึงสาเหตุ
ลูกสาวสิเป็นลูกสาวของคุณป้าไม่เข้าใจถึงสาเหตุ
ก็เหมือนไปพิมพ์ด่าทอต่อว่าในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ท้าทายว่าออกมาเจอกันไหมล่ะออกมาสิออกไปหาเลย
พอไปหากันก็กลับถูกต่อว่าแบบนั้น
ซึ่งต่อมาเนี่ยทางด้านของนางสุนิสาเนี่ยก็ไปแจ้งความ

ผู้ใหญ่บ้านเองก็ตัดสินใจไปแจ้งความเรื่องของการหมินประมาทเหมือนกันนะฮะ
ปัญหาก็คือมันเกิดขึ้นจากทั้งแม่ทั้งลูกแหละ
คุณสุนิสาเองก็คือเป็นคนที่ไปต่อว่าในกลุ่มไลน์เหมือนกัน นะ ค่ะ
ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านกับคุณสุนิสานะ
แต่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็มีปัญหากับลูกสาวของป้าคนนี้เหมือนกัน

จากนั้นเนี่ยลูกสาวของคุณป้าเองก็ไปโพสต์ลงในโซเชียล
เหมือนทำให้ลูกชายเขาไม่พอใจที่มีการโต้เถียงกัน
ระหว่างพ่อกับแม่เขาแล้วก็ลูกก็มาเถียงกันเอง
หลังจากก่อเหตุแล้วเขาบอกว่าเขาพาลูกชายไปพบตำรวจแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านเองก็ยังฝากสังคมบอกว่าก่อนที่จะตัดสินใครเนี่ย
อยากจะให้ดูข้อมูลให้ชัดเจนก่อนอย่าฟังความข้างเดียว
เพราะตอนนี้ตัวเองและลูกชายก็ตกเป็นจำเลยสังคมแล้วก็ถูกด่าไป

ไปทำร้ายคุณป้าขนาดนั้นมันก็ต้องเป็นจำเลยสังคมอยู่แล้ว
ค่อยพูดค่อยคุยกันชี้แจงรายละเอียดกันให้ชัดเจนนะคะ